เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ช่วงตรุษจีนใช่ไหม
วันเที่ยวอะไรแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะยังนึกอยู่ว่าอยากจะไปเที่ยวไหนกันดีกับครอบครัวอะไรแบบนี้
วันนี้เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์มาฝาก
แล้วก็ที่สำคัญคือเที่ยวในเมืองไทยก็มีที่เที่ยวสวยเยอะ
คุณผู้ชมครับพอไปเที่ยวกันแล้วนะ

ใครที่อายุเยอะขึ้นอายุมากขึ้นนะครับ
หูตามันฝ้าฟางมองอะไรไม่ค่อยเห็น

หูตาไม่ค่อยจะดีแล้ว คุณชนะ

นี่ใครนะ นี่ไงอาการมันมา อายุเยอะขึ้นอาการมันจะออก คุณชนะ

ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคที่เป็นโรคต้อต้อกระจกต้อตาอะไรพวกนี้
เดี๋ยวนี้เขามีการแพทย์แผนไทยที่เป็นยุคสมัยใหม่เข้ามาปรับปรุง
หนามหวายในการช่วยรักษาโรคต้อตาได้

ไปกันที่นี่เลยเห็นไหมนี่เขาใช้การรักษาตามศาสตร์แพทย์แผนไทยที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกครับ ค่ะ
ก็มีผู้คนเดินทางมารับการรักษาวันละเกือบหนึ่งร้อยรายเลยทีเดียว
วิธีการรักษาของที่นี่ก็คือจะใช้น้ำหวายซึ่งเป็นพืชพื้นบ้านของไทยนะครับ
มาบ่งตุ่มเล็กที่แผ่นหลัง
เขาบอกว่ามันสามารถช่วยลดอาการตาฝ้าฟางแสบตาคันตาน้ำตาไหล
มันเป็นสาเหตุของโรคต้อของผู้สูงอายุได้
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะเขารักษาด้วยการใช้การอ้างอิงการ
รักษาแนวเส้นประธานสิบตามตำราแพทย์แผนไทย
มีวิธีการนะก็คือวิธีการรักษาแบบนี้
ช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการที่ดีขึ้น

ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงของผู้ที่มารับการรักษา
เขาลองพูดถึงอาการของเขาหน่อยว่า
พอได้รับการรักษาแบบนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกว่ายังไม่สว่างเท่าไหร่
พอครั้งที่สองครั้งที่สามก็สว่างขึ้น
หลังจากรักษาแล้วก็รู้สึกว่าสบายขึ้น
ก็รู้สึกว่ามันจะฝ้าหน่อยเหมือนยังไม่ค่อยดีอะ
พอครั้งที่สองก็รู้สึกว่าดี

สี่ก็รู้สึกว่าพอมองอ่านหนังสือแล้ว
พอพอพอได้พอรู้ว่าพอเห็นอะ
การรักษามงต้อด้วยหนามหวายนะครับ
ผู้ป่วยที่ส่วนใหญ่ที่มารักษา
จะเป็นลักษณะของต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกแล้วก็ต้อหินนะครับ
ที่มีการรักษาแล้วก็เห็นผลได้ชัดเจน
ก็คือผู้ป่วยที่มีอาการเคืองตาน้ำตาไหลนะครับ
ผลของการรักษาที่ที่ได้ศึกษามานะครับ
ก็คือน้ำตาไหลลดลงเคืองตาไหลเคืองตาน้อยลงนะครับ
เห็นไหมคือมันต้องใช้เวลาในการรักษา
อย่างที่ผู้สูงอายุที่เขามารับการรักษา
เขาบอกว่าครั้งแรกยังไม่ค่อยเห็น
ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็น

ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเอาแว่นตามาเช็ด

คืออ๋อแว่นมันมัวมองไม่ชัด

คือเขารักษาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลา

แต่พอครั้งสองครั้งสามเริ่มดีขึ้น
สายตาเริ่มมองเห็นได้ชัดขึ้นและสามารถอ่านหนังสือ
ฉันว่าทุกการรักษามันก็ต้องใช้เวลา
แล้วก็ให้เวลาแล้วก็ต้องทำปฏิบัติ
อย่างดีอยู่แล้วนึกออกไหมอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะหายภายในการรักษาครั้งเดียว
มันก็คงจะไม่ใช่การรักษามันคงเป็นแบบมนต์วิเศษ
ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ก็ต้องให้เวลากับมันนิดนึงนะคะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองดีทำตามคำแนะนำแพทย์อะไรแบบนี้
ทย์เป็นประจำ เพราะฉะนั้นต้องย้ำนะครับว่าถ้าหากจะไปรับการรักษาแบบนี้
อย่างแรกที่ควรทำก็คือต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะแล้วก็เช็คเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วย
เพราะว่าการไปรักษาแบบนี้บางทีมันก็ต้องขึ้นอยู่กับโรคประจำตัวบางอย่าง
หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเป็นอยู่เนี่ยสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไงก็ต้องเช็คกับเขาให้ดีก่อน
รักษาแบบนี้ได้หรือไม่มันขัดกันหรือเปล่า
ก็ขอคำปรึกษากันได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพทย์ทางเลือกในการดูแลสุขภาพ
แล้วก็การดูแลรักษาโรคด้วยนะคะใช่แล้วค่ะ